ส่วนเหตุการณ์นี้ไฟไหม้ย่าครับเป็นย่าริมทาง
แล้วมีชาวบ้านเขาเห็นว่าเป็นฝีมือของคนนะฮะ
คนนี้ถือเขียวเกี่ยวข้าวด้ามยาว

สุดท้ายไปเจอตัวเขานอนแช่บ่อน้ำอยู่
จะเอาขึ้นยังไงเพราะเจ้าตัวก็ดื้อไม่ยอมขึ้นด้วย

เย็นไม่เอา ปล่อยได้แล้ว ปล่อยขาปล่อยขา เรียบร้อย เนี่ยฮะ
โอ้โหจังหวะกระชากขาขึ้นมาน้องคิง

ใช่ไม่ยอมจะไม่ยอมขึ้นจากบ่อน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องดึงขาสะบัดขึ้นฮะ
แล้วสุดท้ายก็หิ้วกันขึ้นมาครับ

เรียบร้อยเอาขึ้นมาได้เรียบร้อย
ยังมีชีวิตอยู่นะครับยังไม่ตายนะฮะ
ตำรวจสภเมืองชัยนาธแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ช่วยกันพาตัวนายขจรศักดิ์คนนี้
ขึ้นมาจากคลองส่งน้ำเป็นคลองชลประธาน
หน้าวัดห่อทองคำครับตำบลบ้านกล้วยตัวเมืองชายนาฏ

แล้วพอขึ้นมาให้การวกไปวนมาไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
คือก่อนที่เขาจะมานอนแช่บ่อน้ำแล้วพาตัวมาอยู่ริมถนนตรงนี้เนี่ย
นายขจรศักดิ์ชาวบ้านเขาเห็นเห็นเมาแล้วเดินอลวาด
มือหนึ่งนะครับคุณผู้ชมถือเคียวอันนี้ฮะ
เคียวยาวเหมือนเกี่ยวข้าวเนี่ยถือไว้ในมือ
แล้วอีกมือหนึ่งก็จุดไฟเผาย่าริมทางไปเรื่อย
แล้วก็เดินไปเรื่อยครับจนกระทั่งมานอนแช่บ่อน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็มาตามดับไฟดูสิครับ

แล้วตอนนี้ฝุ่นก็เยอะด้วยไง ควันเต็มไปหมดเลยนะครับ ค่ะ
เจ้าตัวให้การอ้างว่าที่ผมลงไปนอนแช่น้ำแบบนี้เพราะ

และที่เมื่อกี้คุณจุดไฟล่ะคุณเพิ่มความร้อนอีกนะ
ผมร้อนแล้วก็พูดแต่เรื่องสารครับ

สารอาญาสารพระภูมิสารเจ้าพ่อสารเจ้าแม่
เอาแต่พูดเรื่องศาลก็เลยถามว่าเดี๋ยวนะ
ทั้งหมดที่ทำเนี่ยทำไปทำไม ศาลพระภูมิสั่ง
เจ้าตัวอ้างว่าสารพระภูมิสั่งโบยไปให้สารพระภูมิท่านอีกนะครับ
เจ้าตัวบอกว่าผมทำก็เพราะสารพระภูมิจะยังไงล่ะ

ไปโรงพักก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวประสานให้ญาติมาพาตัวไป
แล้วก็คงต้องตรวจร่างกายว่าเอ๊ะนอกจากเมาแล้วมีอาการอื่นด้วยหรือเปล่า นะคะ